ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพดิฉันกรณิตงามสุคนรัตนาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
พรรคพลังประชารัฐในฐานะสมาชิกรัฐสภาค่ะ วันนี้นะคะเราได้มา
พิจารณาในส่วนของร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติม
นะคะก็มีบางมาตรานะคะท่านประธานที่เห็นด้วย
แล้วก็มีหลายมาตราที่ไม่เห็นด้วย

เนื่องจากว่าพออยู่ในร่างเดียวกัน
จะให้รับหลักการทั้งเล่มทั้งฉบับ

ดิฉันจึงขออนุญาตอภิปรายข้อเก้า
ถึงสามประเด็นด้วยกันที่มีความกังวล
เริ่มจากประเด็นแรกนะคะท่านประธานค่ะ
ไม่มีบทบัญญัติในส่วนของการห้ามแก้ไข

ในส่วนของการแก้ไขมาตราสองห้า
ดิฉันเห็นว่าในร่างของฝ่ายค้าน
แล้วก็ฝ่ายรัฐบาลทั้งสองร่างด้วยกันเนี่ยนะคะ

แต่จะไม่แตะในหมวดของหมวดที่หนึ่ง

และหมวดที่สองคือหมวดพระมหากษัตริย์
แต่ในส่วนของไอลอว์เนี่ยไม่ได้ระบุไว้เลย
ซึ่งดิฉันเห็นว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลมาก
เราทุกคนเนี่ยทราบกันดีนะคะท่านประธานค่ะว่า
ไอลอเนี่ยกับม็อบคณะราษฎรเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกัน

ซึ่งข้อที่สามของข้อเรียกร้องของม็อบคณะราษฎร
ก็คือการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์
ซึ่งตลอดระยะเวลาของการชุมนุมนะคะ
ของม็อบที่ผ่านมาเราได้เห็นอย่างชัดเจน
ว่ามีการจาบจ้วงสถาบันมาโดยตลอด

หากถ้าเกิดว่าเรารับหลักการ
ร่างนี้แล้วเนี่ยจะกระทบกระเทือน
ต่อสถาบันหลักของชาติเป็นอย่างมาก
ดังนั้นดิฉันคิดว่าเราควรจะต้องตัดไฟ
แต่ต้นลมนะคะท่านประธานค่ะ
อย่าเอาความมั่นคงของชาติเนี่ย

ของคนเพียงแค่กลุ่มเดียวเท่านั้น
คุณจะแก้หมวดไหนก็แก้ไปนะคะ
แต่อย่าแตะหมวดหนึ่งและหมวดสองเลยค่ะ

ในส่วนประเด็นที่สองนะคะท่านประธานค่ะ

หรือคำสั่งคสช.ให้ยกเลิกซะ
เนื้อหาสอดไส้ในร่างนี้เนี่ยนะคะ

มีประเด็นที่เอื้อต่อการที่จะนำไปสู่การนิรโทษกรรมค่ะ

ให้กับกรณีคดีอาญานักการเมือง

จำแม่นที่สุดในประเทศไทยเรา
โครงการจำนำข้าวที่ทำให้ประเทศเสียหายกว่า ห้าแสนล้านบาท

เรายังต้องชดใช้หนี้ปีละห้าหมื่นกว่าล้านบาท
ติดต่อกันเป็นเวลาถึงสิบหกปี
ถ้ายกเลิกมาตรานี้แล้วเนี่ย
เราจะปล่อยคนผิดทั้งหมดลอยนวลนะคะท่านประธาน

ว่าเราเนี่ยเคยมีเหตุการณ์นิรโทษกรรมสุดซอย
ในสมัยเผด็จการรัฐสภา
มีความพยายามที่จะออกพรบนิรโทษกรรม
เป็นกฎหมายล้างคนผิดให้กับคนโกง

แล้วก็มีเกิดม็อบกปปสเกิดขึ้น
ออกมากันเป็นล้านคนค่ะท่านประธาน

เป้าหมายเดียวกันเลยค่ะท่านประธาน

เรากลัวจะประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยอีกไหมคะ
คำสั่งของคสชเนี่ยนะคะ

ดิฉันว่าก็ไม่ได้เลวร้ายไปซะทั้งหมด
ที่มีประโยชน์ก็เยอะนะคะท่านประธาน
หลายสิ่งหลายอย่างที่คอสชได้ทำให้กับบ้านเมืองของเรา
ในขณะที่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้

เกิดขึ้นอยู่ในช่วงยุคของคอสชมากมาย

โครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน
ก็คือดอนเมืองสุวรรณภูมิและอุตภัวร์
รถไฟฟ้าเกือบทุกเส้นทุกสีในกรุงเทพมหานคร
และปริมณฑลก็เกิดในสมัยนี้
สถานีกลางบางซื่อซึ่งเป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่มาก
แทบจะใหญ่เป็นแห่งหนึ่งของโลก
และก็รวมไปถึงทางมอเตอร์เวย์สายสำคัญสำคัญหลายสายด้วยกัน
ลองทำใจให้เป็นกลางสักนิดนึงนะคะท่านประธาน
เป็นธรรมกับคณะคอสชว่าเขามาบริหารบ้านเมือง
แล้วทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติ

ส่งเสริมคนดีให้บริหารบ้านเมือง
ไม่ควรมีการยกเว้นนะคะท่านประธานค่ะส่วนประเด็นที่สามค่ะท่านประธานค่ะ
การที่ไอลอรับการสนับสนุนจากทุนต่างชาติ
เขาคือพ่อมดการเงินชาวยิวผู้อยู่เบื้องหลัง
การโจมตีค่าเงินบาทของไทยเมื่อปี สองพันห้า
เงินจากผู้ที่ทุบค่าเงินบาทของประเทศไทย

วิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
เข้ามาเคลื่อนไหวในเมืองไทย
โดยให้การสนับสนุนกับหลายองค์กรด้วยกัน
ในประเทศไทยเราค่ะแน่นอนที่สุด
ไอลอก็เป็นหนึ่งในนั้นซึ่งไอลอก็ออกมารับนะคะว่า

แต่การรับเงินไม่ได้ผิดอะไรนะคะท่านประธาน
ถ้าทำกิจกรรมต่างไม่ผิดหรอกค่ะ
แต่การทำกิจกรรมทางการเมืองที่มีการต่อต้านรัฐบาล
และสนับสนุนข้อเสนอของผู้ชุมนุม
ในการที่มาปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ย
รวมไปถึงเสนอร่าง รัฐธรรมนูญที่วันนี้เนี่ยเรามาอภิปรายกันในสภา
ถือเป็นการเปิดช่องให้กับต่างชาติเข้ามาแทรกแทรงการบรรยัติ
ข้อกฎหมายที่สูงสุดของประเทศไทยเราหรือเปล่าคะท่านประธาน
เราจะเห็นด้วยกับสิ่งนี้เหรอคะ
ให้ไร้ซึ่งเสถียรภาพ เอาเรื่องสิทธิเสรีภาพและก็ประชาธิปไตยเนี่ยมาบังหน้า
และยังมีอีกหลายประเทศเลยนะคะท่านประธานที่จัดตั้ง
ท่านลองคิดดูนะคะว่าถ้าเขาหวังดีมาทำกับประเทศต่างๆนั้นจริงๆเนี่ย
ทำไมประเทศเหล่านั้นถึงออกมาต่อต้าน
มันจะเข้ามาบ่อนทำลายประเทศของเขา
เขาจึงต้องออกลุกมาลุกฮือกันมาต่อต้านค่ะท่านประธานค่ะ
ความเจ็บปวดของคนไทยในปี สี่สิบ ในกรณีวิกฤตต้มยำกุ้ง
หลายคนยังเจ็บอยู่ในใจ เป็นฝันร้ายของหลายครอบครัว
ถ้าเราตระหนักแล้วก็ตื่นรู้นะคะถึงภัยร้ายที่กำลังแทรกซึม
แล้วก็กำลังจะครอบงำการเมืองของไทยเราเนี่ย
เราจะต้องออกมาช่วยกันปกป้องแล้วก็ต่อต้านความชั่วร้ายเหล่านี้นะคะท่านประธานคะ
ดิฉันขอยึดสุภาษิตเดิมนะคะของไทยเราว่า
อย่าชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน
ไม่มีใครที่จะรักประเทศไทยของเราเนี่ยเท่ากับประเทศของเราและคนไทยของเรานี่แหละค่ะ
แล้วก็อยากให้ต่างชาติเนี่ยนะคะเข้ามาครอบงำแล้วก็สอดแทรกประเทศของเรา
โดยเขาต้องมาหวานพืชแล้วก็หวังผลในอนาคตแน่นอนค่ะ
หลายคนบอกว่าปัญหาของประเทศไทยตอนนี้นะคะท่านประธาน
ถ้าหากทุกคนต้องการที่จะเอาชนะไม่ยอมถอย
ต้องได้ในสิ่งที่ต้องการทุกข้อ
อย่าเติมเชื้อเพลิงเข้าไปในกองไฟให้ชักฟืนออกจากกองไฟบ้างล่ะ
แต่ถ้าทุกคนไม่ยอมถอยนะคะท่านประธานค่ะวันนี้ดิฉันเชื่อว่า
ดิฉันกลัวว่ามันจะเป็นการเพิ่มกองไฟกองใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งกองนี่แหละค่ะ
แล้วเราจะหาทางออกให้ประเทศของเราได้ยังไงคะท่านประธานคะ
ถ้าเราบอกว่านะคะรัฐธรรมนูญปีหกศูนย์ ไม่เป็นประชาธิปไตย มีที่มาจากคสช.
ซึ่งได้ผ่านการทำประชามติมาแล้วสิบหกล้านเสียง เปรียบเสมือนต้นไม้พิษ ลูกไม้ย่อมเป็นพิษ
ดังนั้นเนี่ยนะคะท่านประธานคะ ร่างฉบับไอลอที่มีต่างชาติให้ทุนสนับสนุนเนี่ย
โดยเฉพาะจอร์จโซลอสผู้ที่เคยปล้นประเทศไทยเมื่อปี สี่สิบ ไปถึง สอง ล้านล้านบาท
จึงเปรียบเสมือนลากพิษค่ะลากที่เป็นพิษเพราะฉะนั้นเนี่ย
เราจึงไม่สามารถที่จะรับร่างขององค์กรที่มีที่มาและเนื้อหาที่ไปเคลือบแคลงอย่างน่าสงสัย
มามีส่วนร่วมในการที่จะกำหนดในส่วนของรัฐธรรมนูญที่เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศไทยเรา
เราจะผ่านให้เหรอคะแน่นอนที่สุดดิฉันขออนุญาตไม่รับหลักการค่ะ
สิ่งที่ดิฉันพูดมานะคะท่านประธานคะสามข้อด้วยกันเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น
ดิฉันอยากจะฝากให้ทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้ได้พิจารณาในการที่จะรับหลักการของไอรอหรือไม่
วันนี้นะคะเกิดเหตุการณ์มากมาย นอกรัฐสภาของเรา
ดิฉันต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารทุกท่านที่ปฏิบัติหน้าที่ที่อยู่ข้างนอก
เหตุการณ์วุ่นวายตึงเครียดค่ะพอๆกับข้างในเหมือนกันนะคะท่านประธานค่ะ
ดิฉันเชื่อว่าทุกท่านได้ทำงานอย่างเต็มความรู้ความอย่างเต็มความสามารถ
ไม่อยากจะใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมไม่ว่าจะฝ่ายใดก็ตาม แต่ต้องทำตามพรบชุมนุมค่ะ
ตามมาตรการที่เป็นขั้นเป็นตอนนะคะของการที่จะต้อง เอ่อในส่วนของพรบชุมนุม
ดิฉันก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย และรวมไปถึงคนไทยขอให้รักกันไว้เถิดนะคะ
ไม่มีใครรักเราเท่ากับคนไทยด้วยกันแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะ